บัติเหตุรถโดยสารประจำทาง
สาย ห้าหนึ่งศูนย์ ชนกับรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ทำให้รอปภของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งซึ่ง
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยในที่เกิดเหตุบริเวณถนนเรียบทางรถไฟ
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ก็พบศพของนายวิศวกรแสงกริจอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รอปภของมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับ
อยู่ที่หน้ารถโดยสารประจำทาง
รถเมษายสีส้มสาย ห้าหนึ่งศูนย์ เลขทะเบียน หนึ่งสอง ห้าห้าหกศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ซึ่งกระจกด้านหน้ารถเมย์แตกเสียหาย
หมายเลขทะเบียน ห้า กไก่ มม เจ็ดเจ็ดสี่สาม กรุงเทพมหานคร
สภาพพังยับเยินอยู่ใต้ท้องรถเมย์นะครับ
จากการสอบสวนนายเกษมพูดเพราะอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นคนขับรถเมษาย๕๑๐นี้
สายมธศูนย์รังสิตก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ไปอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
เล่าให้ฟังว่าตัวเองนั้นกำลังขับรถจะเข้าอู่
แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุ

ซึ่งตัวเขาเองก็พยายามขับหลบแล้วนะ

แต่ก็ไม่พ้นจึงชนกับรถจักรยานยนต์
และทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ด้านของตำรวจภูทรคลองหลวงก็นำตัวนายเกษมไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วก็มอบหมายให้ทีมอาสามูลที่ปเต็กตึง
นำผู้เสียชีวิตส่งนิติเวศโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ